มันจะเข้าไปอยู่แถวหน้าเลยแล้วนั่ง เนี่ยมาแล้ว เดินมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีจังหวะจะนั่นปืน อ๋อนี่ไงใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ จะมีตัวเดินมาทีหลังนะแสดง มีเจม มาด้วยใช่ไหม นี่มา นี่นี่อ๋อนี่ใช่ไหม เออ ลงแล้ว กำลังชันปืน แล้วก็ลงไปนั่งยิง อ๋อยิงนะมันยื่นไปแล้ว แล้วก็

ยิงแล้วเออยิงแล้ว ยิงแล้วเนี่ยอ๋อนั่งยิง แล้วมีนั่งเต้นอีกรอบนะครับ
โอเคเห็นละ อ่านั่งยิง มันเข้าไปก่อน
ก่อนเขา อ่า เดี๋ยวจังหวะคน
ยิงมา ถือไม้ถือไม้ที่ไฟ

แล้วฝ่ายเดียวกัน ปืนอยู่ในกระเป๋า อ๋อ เสื้อแดงนี่คือใคร ไอ้อ้ำ เรียนลงกระเป๋า ใช่เจมส์ไหม กล้องนี้เห็นปุ๊บอีกกล้องนึงจะเห็นตอนมันเอาขึ้นลำ จะมีจังหวะที่ว่าขึ้นลำเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ
กล้องตัวนี้จับได้ ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อจริง เดี๋ยวต้องดูดูในประวัติอะ เออแล้วอ้ำลงแล้วเอา เอาลงนะ อ๋อ น่ะเนี่ย ปืนอยู่ในกระเป๋า
ถือปืน ไอ้คนนี้ใช่ไหมคน